และช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังกันอีกก็คือเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
เพราะเชื่อว่าหลายคนเริ่มอยากจะออกจากบ้านแล้วออกมาใช้รถใช้ถนนกันแล้วนะคะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ง่ายและบ่อยครั้งมาก
เหมือนกับรถกระบะคันนี้โอ้โหซิ่งมาเลย
ซิ่งมาสาดมาจากไหนไม่รู้ด้วยความเร็วมากเลย
เกือบทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณผู้ชมภาพที่เราเห็นเป็นภาพจากกล้องหน้ารถเลยนะคะ
ของรถที่ขับตามมาเนี่ยจับภาพได้ขณะเกิดเหตุชัดเจนเลย
จู่คุณจะเห็นว่ามันจะมีรถกระบะสีดำขับแซงมาด้านขวาด้วยความเร็วมาก
ที่จะเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง

แล้วก็ปัดไปปัดมาคุณ
สุดท้ายพลิกคว่ำอย่างที่เห็นนะคะ
คือด้วยความเร็วของรถที่มันวิ่งมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุสภาพของรถนะคะ

แซงมาด้วยความเร็วแล้วเหมือนควบคุมทิศทางไม่ได้
ก็เลยเป๋ไปเป๋มาจนสุดท้ายนี่ พุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางอย่างจัง
แต่ต้องบอกว่าโชคดีมากนะคะที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
มีเพียงคนขับที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น

รถเนี่ยจะเรียกว่ารถคว่ำก็ไม่ได้รถหงายอะ
หงายเท้งเต้งแบบนี้เลยสภาพรถที่ชนไปนะคะ
เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพราะว่าอยากจะให้ภาพต่างเหล่านี้
มันคอยย้ำเตือนสติเราทุกครั้งที่เราขับรถออกจากบ้านว่า
เราต้องขับรถด้วยความมีสติแล้วไม่ประมาทให้มากที่สุดค่ะ